มาดูเหตุการณ์โจรบุกเดี่ยวชิงทองกันหน่อยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะหาเงินไปเที่ยวช่วงหยุดยาวปีใหม่หรือเปล่า

เราเคยเห็นใครที่มาทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วได้ใช้บ้างไหมคะ

ปกติเนี่ยเวลาเราเข้าร้านทองเนี่ยเราต้องบอกว่า

พนักงานหญิงสองคนเขาไม่กลัวไหวเหรอ

จำใจจำยอมหยิบทองสามบาท

ประตูเป็นระบบอัตโนมัติล็อกค่ะ

เขตคณะยาวกรุงเทพมหานคร

เป็นตึกแถวสี่ชั้นหนึ่งคูหา

ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปดูเนี่ยนะ
จะบอกว่าทั้งสองคนยังอยู่ในอาการตื่นตกใจอยู่เลยนะคะ

พนักงานบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยคือมีคนร้ายเป็นชายอายุสักประมาณ สามสิบ ปี
เสื้อคลุมสีดำกางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินใส่หมวกแก๊ปสีดำ
ผิวดำแดงคือลักษณะแต่งตัวมิดชิดแบบนี้

พูดภาษาสำเนียงในภาษากลางนะเข้ามาบอกว่าเอาทองสามบาทนะคะ
คือจะเอาทองหนักเส้นละสามบาท
แล้วยังไม่ทันให้ดูทองเลยอะเปิดชายเสื้อค่ะ
โชว์ปืนให้เห็นปืนออโตเมติกสีดำที่พกไว้ที่เอว
แล้วหลังจากนั้นก็ชักปืนออกมาขึ้นลำกล้อง
นี่มันน่ากลัวตรงนี้มันน่ากลัวตรงนี้
พนักงานบอกว่าตอนนั้นก็ต้องรักตัวกลัวตายเหมือนกันนะคะ
จำใจส่งสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทสามเส้นรวมทั้งหมดสามบาท
ให้กับคนร้ายรายนี้ไปรวมเป็นเงินเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เกือบแสน แปดหมื่นสี่พัน ครับ
มาจากนั้นคนร้ายก็เนี่ยค่ะอยู่ทำไมล่ะ
ได้ทองแล้วก็หลบหนีสิคะ อีกคนหนึ่งที่เรามีโอกาสคุยด้วยเป็นพนักงานของร้านชื่อว่าคุณรสสุคนอินทการอายุ สามสิบ ปีนะคะ บอกว่าระหว่างที่กำลัง
ปฏิบัติหน้าที่สักประมาณเกือบบ่ายสองแล้วจู่ผู้ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
อายุสักประมาณไม่เกินสามสิบเห็นจะได้ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรแต่งกายมิดชิดเชีย อืม
เข้ามาแล้วพูดคือเอาทองสามบาทประโยคนี้เธอบอกว่าเธอเป็นพนักงานขายมา
คนปกติที่เป็นลูกค้าปกติเนี่ยที่ตั้งใจจะมาซื้อทองไม่มีใครพูดประโยคนี้นะ
ส่วนใหญ่จะบอกว่าขอดูสร้อยหรือจะบอกว่าเอาสร้อยน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้นะคะ
จากนั้นเธอบอกว่าตอนที่บอกว่าเอาทองสามบาทตอนนั้นรู้สึกผิดสังเกตแล้วนะ
ยังไม่ได้เอกใจเท่าไหร่มากแต่จู่ดีคนร้ายก็พูดใหม่อีกครั้ง
เอาทองสามบาทพร้อมกับชักปืนออกมาสไลด์ขึ้นลำกล้องขู่เลยนะคะ
หลังจากนั้นก็นี่แหละค่ะเป็นไปตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลย
ฟังเสียงพนักงานร้านเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
คะ เขาบอกว่าเอาทองเอาทองสามบาทหนูก็ดูแล้วก็เออมีพิรุธอย่างเงี้ย
หนูก็เลยลุกขึ้นยืนทีนี้เขาก็พูดอีกค่ะว่าเอาทองสามบาท
แล้วเขาก็ถกเสื้อขึ้นนะคะก็เห็นด้ามปืน
ตอนแรกหนูเห็นด้ามปืนปุ๊บ ทีนี้เขาก็เลยหยิบปืนขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นลำอะค่ะตอนแรกหนูยืนตรงนี้ปุ๊บ
หนูก็หยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะโทรหาเจ๊เจ้าของร้านค่ะ
ทีนี้เขาเห็นเขาก็เลยแบบว่าถ้ากดโทรถ้ากดแจ้งเขา
ผมยิงจริงนะเขาพูดเขาพูดกับหนูทีนี้หนูก็ยืน
ทีนี้เขาก็เลยนับหนึ่งสองก็คือแบบว่าให้หยิบทองอะค่ะ
ก็เขาเปิดประตูไม่ได้เขาก็หันมาอีกทีนึงค่ะ
หนูก็บอกว่าเดี๋ยวกดให้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้
หนูก็เลยบอกเขาอย่างนี้ค่ะ อืมนาทีนั้นก็เข้าใจพนักงานนะคะ

ใช่ค่ะนะคะแต่ว่าเธอสติดีมากเล่ารายละเอียดได้ครบถ้วนหมดเลย

ใช่พลตำรวจตรีอรรถพลอนุสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองนะคะ
ก็ลงพื้นที่เหมือนกันได้รับรายงานจากตำรวจสนคันนายาว
คือท่านคาดว่าอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุน่าจะไม่ใช่อาวุธปืนจริงพี่เบิร์ต

แต่อย่างไรก็ตามค่ะผู้การนสองนะคะบอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบอีกครั้ง
ส่วนทางฝ่ายสืบสวนตอนนี้ต้องเร่งไล่ดูกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนีเพื่อติดตามจับกลุ่มคนร้ายต่อไปนะคะ
อืม
เบื้องต้นเราตรวจสอบเนี่ยยังไม่เชื่อว่าจะเป็นอาวุธปืนจริงหรือเปล่านะครับ
ดูลักษณะแล้วอาจจะเป็นปืนบีบีกันก็ได้
แล้วก็ขู่ให้ทางพนักงานในร้านเนี่ย ส่งสร้อยให้สามเส้นเส้นละบาทนะครับ
เสร็จแล้วก็วิ่งหลบหนีออกไปจากทางร้านนะครับตอนนี้ก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับ เดี๋ยวต้องรอดูฝีมือของสืบสน.คันนายาว คุณผู้ชมก็ถามกันตกลงจับได้หรือยังคือยังจับไม่ได้แต่ไอ้แบบนี้นะ ผมว่าเต็มที่สองวันนะ ไม่เกินสองวัน ไม่ได้ ใช้ตังค์ปีใหม่แน่นอน นะฮะอ้าวตำรวจสน.ใช่ค่ะรายไหนรายนั้น ไม่ รอด ค่ะ คันนายาวนะครับโชว์ฝี